มีเหตุสลดข่าวเศร้าเกิดขึ้นค่ะ
หนุ่มใหญ่อายุสักประมาณสี่สิบสี่ปี

แล้วปรากฏว่าหายตัวไปค่ะ

มาช่วยกันตามหาผู้ชายคนนี้หน่อย
สุดท้ายไปเจอเป็นศพนะคะ

จึงจะสามารถงมมาเจอเป็นศพได้

ไปเก็บหอยไงแล้วถุงที่เตรียม
เอาไปใส่หอยเนี่ยมันไปคล้อง
อยู่กับกิ่งไม้ใต้น้ำ

อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายคนนี้
เสียชีวิตเพราะว่าไม่สามารถที่จะ

ชุดประดาน้ำแล้วก็กู้ภัย

ในฝ่ายขนาดเล็กคลองจราเข้

ก็หลังจากที่เจอแล้วก็นำขึ้นฝั่งมาแบบนี้ค่ะ

ก็พากันร้องห่มร้องไห้

เล่าบอกว่าลูกชายมีอาชีพคือ

ก่อนจะมาจมน้ำเสียชีวิต

ลูกชายมีพฤติกรรมแปลก
ทำเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนเช่นล้างจานเช่นถูบ้าน

ซึ่งปกติแล้วผู้ตายไม่เคยทำเรื่องสิ่งเหล่านี้นะคะ
คุณแม่บอกว่ามันเหมือนเป็นลางบอกเหตุ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุทราบว่าลูกชายชวนเพื่อน
เป็นเพื่อนบ้านบอกว่าจะไปงม
ไปหาหอยขมในคลอง
ให้แม่เอาไปขายที่ตลาดในหมู่บ้าน
หลังจากนั้นเพื่อนบ้านที่งมหอยค่ะ
วิ่งกลับมาบอกแม่บอกว่าลูกชายหายตัวไป
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันดำหา
จนกระทั่งเจอเป็นศพแบบนี้ค่ะ

คุณแม่บอกว่าไม่ติดใจการเสียชีวิต
ทางกู้ภัยก็เลยมอบศพให้ญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ไปดู